เกลียดจังความอ้วนใครก็รู้แต่ก็ยังสั่งขาหมูกินอยู่ดี
สั่งเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปกินขาหมูร้านหนึ่งติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
เรื่องของความอ้วนมันเป็นยังไงอะลดทีหลังก็ได้
กินก่อนทีหลัง ใช่ ใช่ไหมล่ะ กินเลย

กินเลยกับข้าวขาหมูที่นี่
บอกเลยนะว่าขาหมูที่นี่เป็นสูตรโบราณสูตรคุณแม่

เขามีเอกลักษณ์ตรงที่สามรสนะจ๊ะ

แล้วที่เขาว่ากันว่า
เนื้อขาหมูที่นี่นิ่มเพราะเขาต้มนานตุ๋นนาน
และเคี่ยวนานถึงห้าชั่วโมง

คุณนันทนาเชื่อมทองอยู่ผู้ที่ทำขาหมูสามรสโบราณสูตรคุณแม่
เธอบอกว่าเธอสืบทอดสูตรมาจากคุณแม่นะ

ตั้งแต่เธอเนี่ยเริ่มทำงานตอนอายุประมาณสักสี่สิบปี
จนปัจจุบันคุณแม่อายุแปดสิบสี่แล้ว

ลับคือเขาใช้ขาหมูส่วนหน้าในการทำ
โดยจะนำขาหมูมาล้างทำความสะอาดอย่างดีก่อนนะ

แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วครับคุณผู้ชมครับ
จากนั้นก็ไปผัดกับรากผักชีพริกไทยกระเทียมตำละเอียดพร้อม

จนน้ำตาลมันละลายกลายเป็นสีเข้ม
พอเสร็จแล้วก็ใส่ขาหมูลงไปผัดคลุกเคล้าให้ทั่ว
จากนั้นค่อยเติมน้ำเปล่าและน้ำมะขามเปียก

เออมันได้ความเปรี้ยวไง

รสแล้วก็เคี่ยวต่ออีกห้าชั่วโมงจ้า

แล้วก็จะได้เนื้อขาหมูที่นุ่ม
เครื่องมันซึมเข้าเนื้อ

ออเดอร์เลยครับคุณนันทนาขอเปิดรับออเดอร์
ขาหมูสามรสสูตรคุณแม่ผ่านทางออนไลน์แบบนี้

นั่นท่านน่ะลองไปเสิร์ชหาดู
หรือจะไลน์ไลน์ไอดีเขาบอกให้ลอง search ในหมายเลขโทรศัพท์นี้
หรือง่ายที่สุดคุณโทรไปเบอร์นี้

แชะ ถ่ายเอาไว้แล้วก็

เราก็ควรจะทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นี่แหละ